ร้องได้ให้ล้าน

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่า ห้าพัน บาทนะครับ
คุณสนุกร้องได้หรือว่าร้องผิดครับ
ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้ร้องได้
เพลงที่หนึ่งนะครับ มูลค่า ห้าพัน บาท

ร้องไห้
ร้องไห้ให้แล้ว
เป็นอะไรกัน หมดแรง

ทำไมล่ะทำไมทำอย่างนี้ตัวช่วยก็มี

เสียดายนะ
วันนี้เป็นวันที่เรียกว่าหลังเลือดคาเวที
เราสูญเสียผู้แข่งขันไปสองท่าน
คุณป่าต้องใช้คำนี้ดุดใบไม้ร่วง
ใบไม้ร่วงที่พวงมาลัย
น้ำตา โถเสียดายคุณสนุก น้ำตาล่วง
เพลงแรกนะครับ คุณสนุกร้องผิด นะฮะมาดูกัน
เช้าที่ตื่นต้องรีบมายืนอยู่ที่หน้าบ้าน เขาไป คำเดียว เป็นมา ใช่ต้องไปไม่ใช่มา
ค่ะนี่แหละต้องไปแล้วจริงนะคะ

คุณสนุกเชิญมีอะไรฝากไปถึงพี่น้องทางทางจังหวัดเจียงไฮ
ผมก็ดีใจนะครับที่ผมได้มาออกทีวี
ถึงผมจะพิษก็จ้างนะครับ แต่ผมยิ้มสู้นะครับ
เดี๋ยวผมจะแก้ตัวใหม่ ค่ะ

เขาฝาก

ถ้าขึ้นมายืนแล้วร้องแล้วไม่มีคนเชียร์ไม่มีคนเอาใจช่วยก็มันก็คงจะไม่สำเร็จนะครับ
เพลงนี้ก็ได้โรบินฮูดนะครับมาทำคำร้องแล้วก็ทำนองให้

ก็ได้คุณธนารักษ์พงสังมาทำดนตรีให้คุณสนุกนะครับก็ หยุดลงนะครับไม่ผ่านเพลงที่หนึ่งไปนะครับทางรายการร้องได้ให้ล้านก็ต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับที่มาร่วม ในรายการของเรานะครับ
ความสนุกสนานแล้วก็สร้างความตื่นเต้นให้กับคุณผู้ชมทางบ้านนะครับต้อง
วิ่งไปนี่ขอจับมือหรือว่าจะยืมเงินค่ารถคะเนี่ย

คุณป่าค่ะเราก็ต้องกลับเข้ามาสู่ขบวนการคัดสรรกันใหม่แต่คุณป่ารบกวนหน่อยได้ไหมคะ ไม่คัด ครับ
แล้วเอาคุณแชมป์ขึ้นมาเลยได้ไหมอะเพราะว่าคุยกับเขาไว้คราวที่แล้วว่าถ้าเกิดเขาขึ้นมาจะให้เขาถอดเสื้อแล้วก็โชว์ซิกแพคแบบอะไรเป็นแอน ให้เขาโชว์ไตรเสพไบเซปอะไรด้วย ใช่ไหมโอ้ย อยู่ที่ว่าถ้า เนี่ย ไตเสพไบเซปไตวายอะไรเนี่ยค่ะ นะคะ

เขาก็มีสิทธิ์ขึ้นมาทุกคนนะครับมีสิทธิ
เท่ากันหมดนะครับตอนนี้เหลือคุณสังคุณเปี๊ยกคุณแชมป์นะครับเพิ่งมานะครับ
แอมนะครับเพิ่งมาวันนี้และคุณฝนนะฮะแหมวันนี้มีหน้าใหม่สองท่านเลย ทั้งหน้าใหม่หน้าเก่าเห็นตัวอย่างแล้วนะจ๊ะ

กดได้คนแรกแล้วตอบถูกขึ้นมาเลย

ถ้าพร้อมแล้วเพลงโจทย์

พี่เปี๊ยกของเรานะกดเลยนะครับกดแล้วนะครับอย่างมั่นใจนะครับ
คุณเปี๊ยกครับ มั่นใจแค่ไหนครับ ค่ะ เพลงนี้รู้ชื่อเพลงแต่ร้องไม่ได้หรอก
ค่ะ แต่รู้ชื่อเพลงค่ะ อ๋อไม่เป็นไรครับขอแค่ชื่อเพลงนะครับ
ถ้าตอบถูกขึ้นมาเลยคิดว่าชื่อเพลง โทรหาได้หรือ จะถูกหรือไม่นะครับ
โทรหาแนเดอร์นี่คุณเปี๊ยกตอบ

ชิญขึ้นมาร้องได้ให้ล้าน บนเวที กับพวกเรา ค่ะ ร้องได้ให้ล้านขบวนนี้เลย ครับ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้
เป็นไงคะ รูปสมัยสาวๆของย่าเปียก สวยไหมคะ
ปีนี้หกสิบยังสวยอยู่ สวัสดีค่ะ
ชื่อสมศิริอบเชยนะคะ หรือย่าเปียก
พูดถึงเรื่องเพลงนะคะ ย่าไม่อยากจะคุย
ดูซะก่อนนะคะผลงานรางวัลค่ะแข่งมา ห้าหก ปีค่ะ
ไม่มีที่ตั้งค่ะบนห้องนอนยังมีอีกเต็มไปหมดเลย
คือตอนนี้เลี้ยงหลานค่ะ
พอจะมีความรู้เรื่องเพลงอยากใช้เรื่องเพลงน่ะ
มาแข่งกับเขาเพื่อเอาเงินล้านมาเลี้ยงหลานๆ

จังเลยฮะย่าเปี๊ยกเป็นเป็นเป็นลูกใครมั่งกี่คนครับ
ก็เป็นลูกของลูกชาย ลูกของหลานสองคนก็มาฝากเลี้ยงไว้แต่เขาก็ให้เงินอะ
การเป็นนักร้องเนี่ยนะคะที่ไปแข่งได้ถ้วยนู้นได้ถ้วยนี้ได้ถ้วยนั้นมา
ไม่ใช่ว่าร้องมาทั้งชีวิตเพิ่งเริ่มฝึกเองชีวิตเพิ่งเริ่มต้นจริงไม่จริง
เพิ่งจะเริ่มประกวดตอนตอนเริ่มเรียนอะตอนปีห้าสองเนี่ยเริ่ม เริ่มประกวด ค่ะ
ตอนนี้คุณพี่เปี๊ยกขึ้นมาสวยนะคะอยู่บนเวทีร้องได้ให้ล้านของเราแล้ว
แต่ว่าตอนนี้ที่ของพี่เปี๊ยกที่เคยนั่งนะคะ
มีคุณสิงเสน่ห์นะคะมานั่งแทนนะคะ
สวัสดีคุณสิงเสน่ห์ด้วยค่ะ สวัสดีครับ คุณสิงเสน่ห์มาจากจัง
ใช่บ้านเองบ้านเองโคราช
งานที่ข้าให้เองไปเก็บกำนัน

โอ้ยจะเก็บเป็นเรียบร้อยแล้ว
ใช่
จะใช่อะไรกันอีก ถ้าอย่างนั้น
พรุ่งนี้เองค่อยมาเก็บเงินที่ข้ากันแล้วกัน

ยังไม่ได้เองก็มีเป็นล้านแล้วไม่ใช่เหรอ
เออไปกันได้นะสองคนนี้ได้ได้ใช้ได้ใช้ได้

เหมือนพ่อแม่เอาเด็กฝาแฝดมาทิ้งไว้แถววัด

กลับมาแข่งขันกันดีกว่า

รีแล็กซ์ขึ้นได้บ้างนะคะ

เพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
ถ้าคุณเปี๊ยกพร้อมแล้วอินโทรเพลงที่หนึ่งมาเลยครับ
น่าจะได้ไหมครับคุณเปี๊ยกครับเพลงนี้

แม่เต็มปากเต็มคำได้นะครับ

เอาละครับถ้าชัวร์ตกลงนะครับเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่า ห้าพัน บาทคุณเปี๊ยก
จะเล่นหรือจะหยุดครับ

ถ้าหากว่าไม่มั่นใจนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงอะไรนะครับ
เป็นเพลงที่หนึ่งหรือเพลงที่สิบก็แล้วแต่นะครับ

แผ่นป้ายเลือกได้๓แผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
คุณเปี๊ยกจะใช้หรือไม่ใช้ครับ

ตอบได้ไหมคะทราบไหมคะว่าเพลงนี้เพลงอะไร
ถ้าตอบได้อย่ารอช้าเล่นเลยค่ะ

ถ้าพร้อมแล้วนะครับเพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลงมาครับ
ขอโชคดีนะคะพี่เปี๊ยก
ดินเจ้าเอ๋ยข้าเคยอยู่
ตีนอุ่นร้อนหรือเย็นก็เป็นเพื่อนฉัน
ยามเมื่อเขาร้างไปไกลใจก็ยังนึกวันวันนี่อีกสักกี่วันถึง
มา ดินอ้างว้
งระทมคืนคมตรมเศร้า
จีนก็เหมือนเช่นเรารักเขาหนักหนา
เขาเป็นเหมือนเจ้าดวงใจ ดินเรียกเขาคืนมา
มาบอกเขาเถิดดินขา ข้าคอย
ไม่น่ารีบจบนะดนตรีน่าจะไปอีกสักนิดกำลังเพลิดเพลินเลยทีเดียว
อย่าอย่าอย่าชักออกมา อยากจะชักปืนแบบยิงคนที่ตัดเพลงกำลังฟังเพลินๆนะคุณปาน

มั่นใจนะนะฮะเพราะว่าร้องไปนี่เนื้อก็ไม่เยอะเท่าไหร่

ดูกันเลยนะครับวันนี้ เราจะปราบอาถรรพ์เพลงที่หนึ่งได้หรือไม่
เพราะว่าไปแล้วสองนะครับ
เพลงที่หนึ่งมูลค่าห้าพันบาทนะครับ
คุณเปี๊ยกร้อง ได้หรือร้องผิดครับ

มูลค่าห้าพัน

คุณเปี๊ยกร้อง

คุณป่าเกิด
โอ้ยวันนี้มัน อาถรรพ์แรงจริงๆเพลงที่หนึ่งนะครับไม่มีใครผ่านได้เลยสามคนแล้วครับ
นึกออกหรือยังครับคุณเปี๊ยกร้องผิดตรงไหน
อาจจะเป็นตรงที่ว่าดินจ๋าข้าคอยหรือดินขาข้าคอย
แม่มาดูเลยนะครับเพลงนี้นะครับ
ยังไงดีเนี่ยผู้แข่งขันของเราวันนี้นะครับ
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้นะครับด้วยความตื่นเต้น
หรือว่า ทำให้ไม่สามารถผ่านเพลงที่หนึ่ง
ซึ่งแต่ละคนนี้ได้เพลงที่เรียกว่าเคยร้องร้องประจำร้องอยู่ทุกคนเลย
มั่นใจแหละจึงไม่ใช้ตัวช่วยแต่ก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะนะเป็นไงบ้างรู้สึก
เป็นไงครับคุณเปี๊ยกความรู้สึกตอนนี้ ก็โอเคค่ะก็ปกติค่ะนะฮะใช่ใช่ไหมฮะตรงนั้น

ตรงที่เราผิดนะครับเพราะว่ารายการของเรานะครับบอกแล้วนะครับ
เราเน้นให้ความเคารพกับครูเพลงนะครับที่เป็นคนแต่งเพลงขึ้นมา
คือเราจะเน้นว่าเนื้อเพลงต้องถูกต้องตามต้นฉบับแรกที่ออกมา

ก็แน่นอนเป็นเพลงด่งดังของแม่ผ่องมากเลยแต่งโดยคุณประดิษฐ์อุตมัง
พี่เปี๊ยกมีอะไรคุยกับคุณผู้ชมไหมคะก็อ่า
ถ้าท่านใดอยากที่จะเข้ามาเล่นนะคะ ท่องเพลงให้เก่งให้แม่น
แล้วก็สามารถจะทำเงินหมื่นเงินแสนได้ ค่ะ

ปอนเซอร์ที่น่ารักของเรานะครับทุกสัปดาห์ให้การสนับสนุนรายการของเรามาโดยตลอดนะครับ

แค่กดแชร์นะคะกดไลค์คอมเมนต์นะคะ

แล้วก็ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านถ้าสนใจสมัครเล่นเกมกับรายการของเรานะคะ
ภาษาไทยร้องได้ให้ล้านก็เจอเลย
ถ้าไม่สมัครเล่นเกมก็สามารถทักทายพูดคุยคอมเมนต์รูปได้นะคะ
กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่นะครับในรายการร้องได้ให้ล้านแบบนี้นะครับ
ช่อง สามสิบสอง แห่งนี้วันนี้พวกเราขอลาไปก่อนนะครับ

ต้องขอโทษด้วยเป็นคนที่ไม่สามารถก้มหัวให้ใครได้
ผมไปศึกษามาแล้ววิธีการไม่ลืมเนื้อมันมี

เช่าฟาด ฝัดฟัก
เย็นฟาดฟัดฟัก แน่
ผมเชื่อแล้วครับว่าคนสวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด นี่

เราจะได้มีกันและกันครับ
พรจ้าพร
คืนนี้ขอนอนบ้านพรด้วยได้ไหม
คุณสิงเสน่ห์ร้อง
ได้